นายทักษิณพูดแบบใหญ่โตว่าตนเป็นคนกวนโอยทั้งพ่อทั้งลูกเลยไม่ให้ตำแหน่ง
และจะหันหลังให้นายทักษิณตลอดชีวิตหลังจากนี้ไม่มีอะไรต้องพูดกันอีกมันสายเกินไปแล้ว
นั่นคือประโยคที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเสือเท่าแห่งบ้านริมครองบางบอน
ประกาศตัดสัมพันธ์กับนายทักษิณชินวัฒน์หลังจากการจัดสรรตำแหน่งในรัฐบาลเพื่อไทย
แล้วไม่มีชื่อของขุนศึกชราติดโผรัฐมนตรีหรือแม้แต่ตำแหน่งทางการเมืองอื่นเลย
จนวิจารณ์กันแซ่ดว่าเสร็จนาฆ่าโคทึกเสร็จศึกฆ่าขุนพล
เสือเท่าอย่างเฉลิมไม่ใช่เหยื่อชิ้นแรกของพักทักษิณ
ก่อนหน้านี้ก็มีบิ๊กเนมอย่างตู่จตุพรพรมพันธ์ที่กระอักเลือดมาแล้วคนหนึ่ง
ยังไม่นับรวมพวกงดงานรายเล็กรายน้อยอีกหลายชีวิต
หลงไปกับคำเยินยอต่างนานาสุดท้ายก็กลายเป็นชาวเกาะ
ภาพที่วันอยู่บำรุงเอามาโพสต์ในเฟซบุ๊คที่อุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์
ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของทักษิณต้องแบกหน้าฝ่าเมืองกรุง
ข้ามฝากไปยังบ้านริมครองย่านบางบอนเพื่อไปพบลุงเหลิม
ใครก็ดูออกและเชื่อว่าเป็นการไปง้อลุงเหลิมให้กลับมาคืนดีกันกับพักอีกครั้ง
แต่สิ่งที่เสียอ้วนภูมิธรรมเวชยชัยมือซ้ายของทักษิณบอกกับไม่เป็นเช่นนั้น
การให้สัมภาษณ์ว่าการไปพบของอุ้งอิงเป็นการไปพบตามหน้าที่ของหัวหน้าพัก
ไม่ได้ไปเคลียร์ใจอะไรทั้งนั้น
คุณนิ้งท่านได้รับเลือกจากที่ประชุมใหญ่เป็นเอกฉันท์นะครับ
ให้เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ
เพราะฉะนั้นโดย โดยบุคลิกลักษณะและก็โดย สิ่งที่ท่านเคยทำ
ก็คือท่านก็ให้ความเคารพผู้อาวุโสในพรรคทั้งหมดนะครับ
แล้วท่านก็พยายามที่จะได้พบหลายคนที่มาอยู่ในที่ประชุมใหญ่แล้วเนี่ย
ก็ถือว่าได้แสดงความยินดีได้ได้ได้ได้รับฟังคำแนะนำต่างๆไปแล้ว
นั้นหลายท่านที่ป่วยหรือติดขัดในภารกิจและไม่ได้เข้าร่วมประชุมเนี่ย
ท่านเฉลิมก็เป็นท่านหนึ่งที่ช่วงนั้นป่วยนะครับ
ก็ไม่ได้เข้าร่วมประชุมคุณนิ้งก็ไปเยี่ยมนะครับ
แล้วก็ไปขอคำแนะนำนะครับ
คำพูดเช่นนั้นจะตีความเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากว่าพักไม่ได้ให้ความสำคัญอะไร
และไม่ได้ไปง้อให้กลับมาคืนดีแต่ไปเยี่ยมตามมารยาทก็เท่านั้น
เสือเท่าอย่างร้อยตำรวจเอกเฉลิมที่ประสบการณ์ทางการเมืองโชคโชน
คำบอร์ดในกลเกมเยี่ยงนี้มาตลอดชีวิตมีหรือจะอ่านเกมแบบนี้ไม่
ออกขึ้นอยู่กับว่าหลังจากนี้เขาจะเล่นบทอะไรต่อไป
จะกลับมารับบทธาตุผู้ซื่อสัตว์อีกครั้งหนึ่ง
หรือว่าจะขอเป็นนักสู้แบบเกดีเอเตอร์เพื่อปลดปล่อยตัวเอง

ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน